ไปดูที่จังหวัดแพร่บ้างเรื่องของสภาพอากาศค่ะ
มีฝนถล่มหลายพื้นที่ก็เลยเกิดน้ำไหลบ่าเข้าท่วมถนนนะคะ
โดยเฉพาะในตัวเมืองเขาบอกว่าโอ้โหน้ำนี่ไหลเข้าท่วมเลยนะ

เลยทำคลิปตกปลาแบบนี้โพสต์แก้เซ็งซะเลย
ได้ เหรอ คือน้ำมันขังอะนะคะนี่เป็นคลิปตกปลาในน้ำที่ท่วมขังบนถนน
เพราะระบายไม่ทันที่หน้าบ้านของชาวเมืองแพร่รายหนึ่งค่ะ
เขาทำขึ้นมาแล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊กเลยนะคะ
จนมีการส่งต่อกันเยอะเลยสนุกสนานกันใหญ่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าช่วงเย็นวานนี้เนี่ยมีพายุฝนฟ้าขนอง
เป็นบริเวณกว้างในพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดแพร่
โดยเฉพาะตำบลนาจักรอำเภอเมืองแพร่ถนนสายกาดน้ำทองเนี่ย
น้ำท่วมขังประมาณยี่สิบห้าเซนค่ะ รถเนี่ยก็สัญจรลำบากอยู่
ชาวบ้านเขาก็เออเหงาไม่รู้ทำอะไรดีก็เลยออกมา
ทำคลิปโชว์ตกปลาหน้าบ้านแก้เครียดกันไปเลยแล้วก็ส่งต่อกันในโลกโซเชียลแบบนี้นะคะ
ส่วนในพื้นที่อื่นๆ อย่างถนนสาย หนึ่งศูนย์สองสาม แพร่ลอง
ฝนที่ตกอย่างหนักนี่ดูสิคะอันนี้ไม่เล่นเลยนะ
ทำให้มีน้ำป่าไหลหลากและ ลมกระโชกแรงต้นไม้หักโค่นลงมากลางถนนนะคะ Kami
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยผากลองต้องเอาเลื่อยมาตัด
เพื่อจะเปิดทางให้รถวิ่งได้ตามปกติ
ค่ะ ฝนสะสมมาสักสิบ สิบห้านาที
ช่วงนี้ก็ตกปลากันเอาฮานะคะไม่ได้หรอกสักตัวหนึ่งค่ะตรงนั้นถนนล้วน